ที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยน้ำลดลงไปประมาณยี่สิบเซนติเมตรได้
แต่ถึงอย่างนั้นชาวบ้านในพื้นที่เองก็ต้องระมัดระวัง

เพราะว่ายังคงมีมวลน้ำก้อนใหญ่จากเขื่อนลำเปล่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เร่งระบายน้ำออกมาเพิ่มวันละสามสิบล้านลูกบาทเมตรแล้วค่ะ
พาไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานสดมาจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับคือบริเวณท้ายหมู่บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่สามของตำบลบึงเกลือนะครับ
อยู่ที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับเปรียบเสมือนเกาะที่ถูกน้ำล้อมรอบทั่วบริเวณนะครับ
เพราะว่าในจุดตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่สูงแต่ว่าพื้นที่โดยรอบนั้นค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ
แล้วก็การนำอาหารรวมถึงเสบียงสิ่งของต่างๆเข้ามานั้นจะต้องอาศัยของรถทหารแล้วก็เรือรวมถึง รถของชาวบ้านที่ทำการที่ยกสูงนะครับจะจะนำอาหารเข้ามาให้กับชาวบ้านในพื้นที่นี้นะครับ
ส่วนพื้นที่ของตำบลบึงเกลือนะครับจะเป็นพื้นที่กลางน้ำที่รับน้ำมาจากตำบลวังหลวงและก็ตำบลท่าแซงของอำเภอเสลภูมินะครับ
โดยพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีน้ำไหลลงมารวมกันตรงบริเวณนี้ และก็น้ำตรงจุดนี้นะครับก็จะไหลลงไปที่ตำบลนางาม
ซึ่งตำบลนางามนั้นเป็นพื้นที่ท้ายน้ำที่จะรับมวลน้ำทั้งหมดจากในอำเภอเสรภูมิครับ
ตำบลบึงเกลือนะครับได้รับความเสียหายทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านนะครับโดยหมู่ที่สามก็คือหมู่บ้านนวลสวรรค์แห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
แต่ว่าหมู่บ้านที่หนักที่สุดจะอยู่ที่หมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่หกและก็หมู่แปดนะครับมีน้ำท่วมสูงในหมู่บ้านประมาณหนึ่งเมตรส่วนหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามนั้นจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
เนื่องจากน้ำนั้นเต็มในพื้นที่บริเวณทางถนนนะครับทำให้ไม่สามารถสัญจรออกไปได้นะครับ
ขณะที่บ้านเรือนของชาวบ้านในตำบลบึงเกลือนะครับได้รับความเสียหายเดือดร้อนแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนนะครับ
พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ
แล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับจะรับน้ำมาจากตำบลวังหลวงนะครับมีลำน้ำยังติดกับลำน้ำที่จะไหลลงยังบึงเกลือนะครับซึ่งน้ำจากบึงเกลือนี่เองก็จะไหลเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับ
แล้วจากนั้นนะครับน้ำตรงบริเวณนี้ก็จะไหลไปรวมกันที่หมู่หมู่บ้านโพตากนะครับตำบลนางามซึ่งตำบลนางามนี่เองนะครับก็จะมีน้ำจากแม่น้ำชีไหลมาสมทบอีกทางหนึ่งซึ่งแม่น้ำชีนี้นะครับก็จะรับน้ำมาจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีการปล่อยน้ำลงมาวันละสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็จะให้น้ำในบริเวณนั้นอาจจะเพิ่มจำนวนขึ้นหรือว่าหนุนสูงเพิ่มมากขึ้นและหากบริเวณ
โพตากนะครับมีน้ำหนุนสูงเพิ่มมากขึ้นหมู่บ้านในบริเวณตำบลบึงเกลือนั้นก็จะทำให้น้ำระบายลงได้ช้าลงรวมถึงน้ำในบริเวณนี้ก็จะแห้งช้าลงเช่นเดียวกันครับและตอนนี้นะครับทางตำบลบึงเกลือก็ได้ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวที่บ้านหัวคูนะครับมีชาวบ้านอพยพไปอยู่อาศัยแล้วประมาณห้าสิบสองคนเป็นคนพิการหกคนนะครับและก็ขณะนี้นะครับพบว่าน้ำ
ในหมู่บ้านนั้นลดลงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ตอนนี้มีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับสำหรับน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับถือว่าหนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปี หลังจากที่เคยถูกน้ำท่วมมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ
และนี่นะครับคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือเป็นมวลน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลลงมาสู่ พื้นที่ของหมู่ที่สามบ้านโนนสวรรค์นะครับ
และน้ำจากตรงนี้เองนะครับก็จะไหลลงไปสู่ลำน้ำยังและลำน้ำยังก็จะไหลเรื่อยๆไปสู่ที่ตำบลนางาม
และก็จะไปบรรจบกับแม่น้ำชีที่บ้านโพตากของตำบลนางามครับ และนี่นะครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ยังบริเวณบึงเกลือนะครับ
ของอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งถือว่าตำบลนี้ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักที่สุดอีกตำบลเช่นเดียวกันนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ